คุณผู้ชมก็เป็นห่วงนะ ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็เข้าใจว่าบางทีลูกหลานต้องไปทำงาน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคิดดูสิคุณยายอยู่บ้านคนเดียว

ครับนี่ในภาพที่เห็นชุดสีฟ้าคือโจรนะคุณ

หลังจากนั้นทำร้ายยายเอาสร้อยข้อมือทองคำไป

ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
เสื้อฟ้าฟ้าชุดฟ้าฟ้านี่แหละคือคนร้ายผู้ก่อเหตุค่ะ
เดินป้วนเปี้ยนกันอยู่หน้าบ้านก่อนนะ
เห็นว่ามีผู้หญิงเสื้อสีแดงใช่ไหมที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามาส่งผู้ชาย

แสดงว่ามันรู้นี่ว่ามีกล้องวงจรปิดอะ
แต่พยายามเดินเข้าไปในตัวบ้านเลยนะฮะ
แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจทำไมกล้องมันดูเคลื่อนตาม
คือมันตามวัตถุที่มันเคลื่อนไหวนี่แหละค่ะ
แล้วจับภาพได้เนี่ยโอ้โห
มาถึงที่บ้านนี้นะมันงัดประตูคุณยาย

ดูสิ คือตอนนี้คุณยายเริ่มรู้สึกแล้วว่ามีคนเข้ามาในบ้าน

แต่เจ้าโจรอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตามคลิป เออคุณยายก็แบบเหมือนกับจะเดินมาแบบเอ๊ะเสียงอะไรเสียงอะไร ปรากฏว่าตอนที่คุณยายเดินมาเนี่ยนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ เออคือเจ้าโจรอะพอมันงัดประตูเข้า เออ ครับ เออ
มันโผล่ออกมาจากห้องหนึ่ง

และเข้าประชิดตัวคุณยายทันที

โอ้โหน่ากลัวจังเลยคุณผู้ชม
คุณยายเดินไปแล้วนะผู้ก่อเหตุมันออกมาจากห้องตรงนี้

ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันมาจากตรงไหนนะ

แล้วมันก็ประชิดตัวคุณยายทันที

เพราะว่าจังหวะที่คุณยายเดินไปก็พยายามจะหาแหละว่า
เสียงดังที่ได้ยินคือมันอะไรเหรอ

ประชิดตัวคุณยายดันตัวคุณยายจนหลุดมุมกล้องตรงนี้

คุณแล้วเนี่ยหมามันก็เห่าอยู่ตลอด
มันก็ลากลากตัวคุณยายมาแล้วก็ยื้อยื้อยื้อกันอยู่แบบนี้พักนึงอะค่ะ

ไอ้ที่ยื้อเอาสร้อยข้อมือไปได้นะ

หยิบมือถือยายไปอีกสองเครื่อง

หลบไปแล้วออกไปจากบ้านของของคุณยายนะ

เหตุการณ์นี้นะคะทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านตากแดดเนี่ย
ผู้ใหญ่อนุสรอินทรคุ้มเนี่ยนะคะ

เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ย

ประกาศแล้วก็บอกว่าใครแบบเจอผู้ชายคนนี้

ตระเวนตามเส้นทางที่แบบคนร้ายหลบหนี
เพราะเป็นบุคคลอันตรายมาก

เอาไขควงมาเป็นอาวุธในการจี้คุณยาย

เพราะว่าพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางวันใช่ไหม

ผู้ใหญ่กำลังออกจากบ้านคุณยายมา
เห็นว่าชายต้องสงสัยผ่านหน้าบ้าน

เหมือนกันนะคะแล้วก็จับตัวได้

ที่มันมีน้ำขังอยู่ทีนี้ปิดล้อมหาเลย

โอ้โหทำเป็นไปนอนนิ่งหลบอยู่ตรงนั้น

คุณผู้ชมคิดดูสิตอนที่ผู้ใหญ่ออกมาจากบ้านคุณยาย

คือเท่ากับเขายังวนเวียนป้วนเปี้ยน

หรือเขาตั้งใจจะก่อเหตุกับบ้านหลังอื่นแถวนั้นอีกหรือเปล่า
หรือจะก่อเหตุซ้ำกับบ้านคุณยายอีกหรือเปล่า
ไม่รู้ไงคุณผู้ชมแต่ที่แน่ตะคุบตัวได้แบบนี้แล้วเนี่ย
ก็เลยถามไงไหนสร้อยข้อมือทองของคุณยายบาทหนึ่งอยู่ไหน
ปรากฏว่าคือเขาบอกว่า
ที่เอาไปเป็นมือถือสองเครื่องใช่ไหม

คือตอนนี้ที่บอกว่ายังงงอยู่เพราะอะไร

แต่ตัวคนร้ายเองก็ยังให้การแบบวกไปวนมา
สำเนียงที่เขาพูดเหมือนกับเป็นภาษาอีสาน
เท่าที่จับใจความได้
คือเขาบอกว่าพ้นโทษมาจากเรือนจำจังหวัดตรัง
แล้วก็จะมาหางานทำในพื้นที่พังงา
แต่ทีนี้ยังไม่ได้งานทำไงแล้วตังค์หมดแล้วอะ

ก็เลยมาก่อเหตุที่บ้านคุณยายเอาไปแบบนี้
เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
เตือนเลยเรื่องโจรเรื่องอะไรที่เข้าบ้าน

ดีมันไม่ทำอันตรายอะไรคุณยายนะ
ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งคือมีกล้องวงจรปิด